ไปดูเรื่องของกินอร่อยอร่อยจิ้มจุ่มรสเด็ด

อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วง สะบัด รอบ กรุงสบัด รอบกรุง
โอ้ น่ากินน่าทานนะ เอาชื่อร้านไปก่อน
ร้านจุ่มลาดย่าอยู่ที่หน้าสากรกรุงเทพฮะ

รสแซ่บเลยเขาบอกเป็นสูตรจากจังหวัดสุรินทร์สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะ
ต่อกันมาเป็นสิบปีแล้วเขาว่าอย่างนั้นหมู ก็เนื้อนุ่มน้ำจิ้มก็อร่อยอร่อยสูตรเด็ดจริงๆ โอ้โฮ
ไปดูที่เคล็ดลับก่อนน้ำซุปฮะเขาว่าอย่างนั้นนะ
น้ำซุปที่ใช้เนี่ยเป็นน้ำสต๊อกที่ได้จากการต้มไส้
ต้มเนี่ยซ้ำต๊อกต้มไส้นี่นะหนึ่งชั่วโมง
สมกับน้ำซอสที่ผ่านการหมักคอหมูย่างมาแล้ว
เพิ่มเติมด้วยอะไรสมุนไพร
ว้าว นี่เต็มไปหมดเลย
โอ้โหแล้วหมูล่ะเนื้อล่ะ ยังไงเป็นยังไง
หมักครับหมักเป็นชั่วโมงนะฮะ
ก่อนที่จะเอามาเสิร์ฟให้กับลูกค้าได้ทำเป็นจิ้มจุ่มนะครับ
แล้วไม่ได้มีแค่เนื้อหมูกับเนื้อวัวนะฮะ
มีทั้งแบบว่าพวกทะเลกุ้งหอยปูปลา
อ่าลองสั่งดู มีเสิร์ฟให้เหมือนกัน อุ๊ยดี
แล้วผมแนะนำนะถ้าไปคุณอย่าสั่งจิ้มจุ่มอย่างเดียว
อะไร คือ อีกอย่างหนึ่งคุณสั่งด้วย
ไส้ย่างมันเหมาะมาก โอ้
มันเหมาะมากกับน้ำเก๊กหวยที่มีฟอง

ถ้าเป็นผมผมจะบอกว่าย่างแบบแห้ง
ห้งให้ มันกรอบๆหน่อย นะผม ผมชอบกินไส้บางทีก็นึกเหมือนกันว่าเราเป็นปอบสิงหรือเปล่าเนี่ย อะ โอ้โห นะ

จุ่มลาดย่า เขาบอกว่าหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ด้วยนะ ครับ
เผื่อจะได้โทรไปสอบถามไปจองไปอะไรยังไงหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
เอาจริงนะเผลอพิมพ์แค่ว่า จุ่มจุ่มลาดย่าเผลอขึ้นแล้วเจอแล้ว
เออร้านดังเนาะ คน แชร์คนรีวิวเยอะก็น่าจะมีโอกาสที่ไปกันด้วย อืมฮะ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ